คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปั๊มน้ำมันหลอด
มีผู้ชายคนนึงเป็นเจ้าของร้านนี่แหละค่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะแล้วก็ร่องรอยของกระสุนที่ยิงเนี่ย
โอ้โหสิบเอ็ดนัดเลยค่ะครับคนที่ยิงหนีไปสุดท้ายกลับมามอบตัว
แล้วก็บอกว่าที่ยิงเนี่ยนะก็เพราะว่าผู้ตายชอบไปดุลูกเขา

ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีไปตรวจสอบนะคะ
พร้อมด้วยกู้ภัยมูลนิธิพิทักการ
ปั๊มน้ำมันในพื้นที่หมู่ห้าตำบลวังเย็นอำเภอเมืองกาญจนบุรี
อยู่ที่ปั๊มน้ำมันหลอดนะคะใกล้กับร้านขายของชำ
พบศพนายอานนท์นินพิบูลอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้านนะคะ

กระสุนเข้าศีรษะใบหน้าตามตัวสิบเอ็ดนัด
ปลอกกระสุนเก้ามมสิบเอ็ดปลอก
กระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่หนึ่งนัดนะคะ

คนก่อเหตุคือนายอนุชิตศรีวงชัย

เป็นคู่เขยผู้น้องของผู้ตาย
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮาฟีโนสีแดง
ทะเบียนขอไข่ททหารคอควายเก้าเก้ากาญจนบุรีหลบหนีไป
ก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่จุดเกิดเหตุ
ก็เห็นภาพเลยค่ะว่านายอนุชิตผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ที่มานั่ง
ใกล้กับจุดเติมน้ำมันหลอด
แล้วลุกไป เอาปืนไปกระหน่ำยิงนายอานนท์จนเสียชีวิตนะคะ
ทุกคนตรงนั้นโอ้โหตกใจมากนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเลย
จากการสอบปากคำนางสาวปัธมาแสงอรุณ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายอนุชิตหรือว่าตั้มบ้านเก่า
ขี่จักรยานยนต์มาจอดในปั๊มน้ำมันแล้วก็เดินเข้ามาในบ้าน
ก่อนจะเดินกลับออกมาแล้วนั่งอยู่ที่บริเวณม้านั่งด้านข้างปั๊มน้ำมันหลอดนะครับ
ขณะนั้นนายอานนท์ซึ่งเป็นผู้ตายกำลังเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์ให้กับลูกค้าอยู่
มีเจ้าของรถยืนอยู่ด้วยนะครับอยู่อยู่นายอนุชิตก็ลุกขึ้นมาจากมานั่ง
แล้วก็ชักปืนขึ้นมาเดินตรงเข้าไปยิงใส่นายอานนท์ประมาณ สองถึงสาม นัด
จนล้มลงเสียชีวิตนะฮะ ส่วนนายอานนท์ที่อยู่ในสภาพถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ก็พยายามถามนายอนุชิตนะครับถามว่าเออมายิงเขาทำไมนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ตอบกลับมาว่าหลายครั้งแล้วนะนี่ฮะ
แล้วก็ยิงซ้ำไปอีกนะครับรวมแล้วสิบเอ็ดนัดจนเขาเสียชีวิตคาที่
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ขี่หลบหนีมุ่งหน้าไปทางตำบลบ้านเก่านะครับ
ญาติได้นำตัวนายอนุชิตคนก่อเหตุพร้อมกับอาวุธปืน
ตัวกับตำรวจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเบื้องต้นสารภาพว่าสาเหตุเกิดจากนายอานนท์ผู้ตายซึ่งเป็นเขยผู้พี่ ชอบมาดุด่าลูกของเขาเป็นประจำแล้วก็ยังชอบแอบหยิบพระเครื่องของเขาไปโดยไม่บอกนะครับก็เลยบันดาลโทสะแล้วก็ก่อเหตุนะฮะเจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับตอนนี้แจ้งข้อหาสองข้อหา ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อีกข้อหาก็เป็นเรื่องของการพกพาอาวุธปืนนะครับ
ทนมาได้ตั้งนานหลายครั้ง สุดท้ายก็ทนไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นผู้ต้องหาไป